ดูเหมือนว่าบรรยากาศจะเข้มข้นมากขึ้น

คือคำถามก็คือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะดำรงตำแหน่งนายกครบแปดปีเนี่ยเมื่อไหร่

ดำรงตำแหน่งรวมกันเกินแปดปีไม่ได้

ถ้านับตั้งแต่วันแรกที่บิ๊กตู่เป็นนายก
คือ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้า

มันจะครบ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ แปด ปี

ล่าสุดนะครับดูบรรยากาศลานคนเมืองตั้งแต่เย็นที่ผ่านมานะฮะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย รวมตัวกันนะครับนี่ฮะแม้จะฝนตกในวันนี้ก็ตาม ไม่หวั่นนะคะกางร่มกันเลย นัดหมายกันตั้งแต่ สิบหกนาฬิ
จนช่วงค่ำฝนก็ตกลงมานะครับ
มีนายจตุพรพรมพันธ์ และนายนิติธรล้ำเหลือ
เป็นแกนนำในการชุมนุมนะฮะ
เป็นแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับ
แถลงข่าวการจัดการชุมนุมที่ลานคนเมือง
นับถอยหลังแปดปีประยุทธ์นะฮะ
แล้วก็บอกถึงจุดประสงค์และเนื้อหาต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยนายจตุพรกับนายนิติธรล้ำเหลือเนี่ยนะฮะ
ขอให้ผู้ว่ากอทมสบายใจได้ว่า
จะไม่ค้างคืนที่ลานคนเมือง
ในช่วงสี่วันนี้
เพราะสถานที่ที่จะค้างคืน

ยืนยันว่าการนับวันนายกรัฐมนตรี

คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้

จะเป็นนายกครบแปดปีแล้ว
โดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
บอกว่าจะนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ในการชุมนุม ยี่สิบสาม สิงหาคม สิบหก นาฬิกา
และจะชุมนุมต่อเนื่องไปนะครับ
จนถึงเที่ยงคืนเข้าสู่ยี่สิบสี่สิงหาคม
เพื่อจะดูว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
เมื่อครบแปดปีแล้วจะทำยังไง
เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยนะฮะ
พลเอกประยุทธ์ก็ย่อมจะรู้ดีว่า
เหตุวิกฤตที่กำลังจะเกิดนั้นมาจากตัวเอง
มาจากการไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ

เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นวิกฤตใหญ่

เป็นวิกฤตที่พลเอกประยุทธ์ไม่มีวันที่จะรับมือได้
นี่ฮะ นี่มีรายงานข่าวนะฮะ
บอกว่าในเวทีการชุมนุมถึงขั้นบอกว่า

ตั้งเป้าจะเคาน์ดาวน์เพื่อไล่พลเอกประยุทธ์
หลังเป็นนายกครบแปดปีเนี่ย
จะไปทำเนียบรัฐบาลด้วยนะฮะ ค่ะ

ทางกลุ่มรัศดรเองก็นัดชุมนุม

นี่นะครับแล้ว ก็แสดงจุดยืน ว่า ในวาระ ครั้งน

สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้เช่นกัน
ทางฝั่ง ทำเนียบรัฐบาลนะครับทุกผู้ ชมครับปีของ ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
หลังจากมีข่าวว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุม
จะเดินทางมาปักหลักที่ธรรมเนียบมาเคาน์ดาวน์

ต้องออกจากตำแหน่งหลังจากครบแปดปี
ฏิบัติการน้ำมนตรี พี เอ็ม โอ ซี นี่ฮะโพสต์ข้อความเอาไว้นะครับ บอกว่าสาเหตุสำคัญที่พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับวาระแปดปี
เพราะนายมนตรีได้แสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่า
อำนาจทุกอย่างเป็นของศาลรัฐธรรมนูล

เพราะฉะนั้นต้องเคารพการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ขอให้ทุกฝ่ายยึดหลักการและปฏิบัติ
ตามขั้นตอนของกฎหมายเช่นเดียวกัน
เพื่อให้ประเทศเดินต่อไปได้และไม่เกิดความวุ่นวาย
นายเสกสกลอัตถาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ
นี่เป็นอดีตแกนนำคนเสื้อแดงด้วย
บอกว่าถ้าพรรคฝ่ายค้านมั่นอกมั่นใจว่านายกจะหลุดจากตำแหน่ง

รน ที่จะให้นายกลาออก จากตำแหน่ง ก่อนศาล รัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัย บุคคลชื่อดรเบญจพลและ
ควรปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการนายกพร้อมน้อมรับอยู่แล้ว
แต่จะไม่ลาออกก่อนมีคำสั่งของสารรัฐมนูลอย่างแน่นอน
ไม่อย่างนั้นจะเข้าทางพักเพื่อไทย ขอให้อย่ามาตีกินทางการเมืองกันแบบนี้
คนอื่นเขารู้ทันพฤติกรรม อืม
ล่าสุดมีคำสั่งจากสอนอนางเลิ้ง ที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ห้ามรถทุกชนิดเข้ามาในพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลโดยรอบเลย
ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกา ของวันนี้เลยนะฮะ
ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม หรือจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ
หลังจากที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มคณะหลอมรวมประชาชน
และกลุ่มรัศดรไล่ตู่เนี่ย
ประกาศท่าทีแล้วก็คาดว่าจะเดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ในช่วงเย็นยี่สิบสามสิงหาคม
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราไปดูบรรยากาศ
รอบธรรมเนียบเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะ
ตอนนี้มีรถควบคุมฝูงชนมาแล้ว

พร้อมกับรถฉีดน้ำแรงดันสูง

มาจอดประจำการที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ

ในส่วนตัวเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่า
วาระการดำรงตำแหน่งครบแปดปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

ต้องเริ่มตั้งแต่รัฐประหารแล้วเป็นนายก

หรือวันที่เป็นนายกหลังเลือกตั้งเมื่อปี หกสิบสอง

อีกไม่ถึงสามชั่วโมงจะปิดโหวตแล้วนะครับ
นี่เป็นการดำเนินการครั้งที่สองแล้วนะครับ
โครงการเสียงประชาชนกับเครือข่ายนักวิชาการ แปด มหาวิทยาลัย
แล้วก็ แปด สื่อสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลและสื่อออนไลน์
ซึ่งรวมถึงไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ด้วย
กับคำถามที่ว่า
ท่านเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งน้ำมนตรีเกินแปดปีหรือไม่
ไม่ว่าคุณจะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ควรไปต่อหรือว่าควรพอแค่นี้ก็แล้วแต่นะฮะ

แต่จะเป็นการสอบถามความคิดเห็นของประชาชน
ตามกระบวนการประชาธิปไตยในการแสดงความเห็นกันอย่างสันติ
ควรหรือไม่ควร ควรไปต่อหรือพอเท่านี้นะฮะ

เวลาเก้านาฬิกาจะแจ้งผลโหวตละ